สโมสรครับกลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมกันล่วงหน้า
เพราะว่าจะมีโปรแกรมไทยลีกวันที่ยี่สิบเมษายน
แต่ก็ยังมีควันหลงในเรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ

จัดพิธีรดน้ำดำหัวให้กับมาดามแป้ง

พร้อมด้วยผู้บริหาร ก่อนที่สิงห์เจ้าท่านะครับ
จะลงฝึกซ้อมที่สนามแพสเตเดีย
หลังจากหยุดพักในช่วงเทศกาลสงกรานครับ
บรรยากาศก็เรียบง่ายนะครับอบอุ่น
ก่อนที่การท่าเรือนั้นจะพบกับเมืองทองยูเนเต็ด
ในศึกโตต้าไทยลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้

เพราะว่าเมืองทองมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชด้วย
ดังนั้นจะประมาทไม่ได้นะครับทีมจ่าฝูงอย่างการท่าเรือ
ส่วนบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกครับ
ล่าสุดได้ทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นใน รอบคัดเลือกของโซนเอเชีย
รอบสุดท้ายทั้งหมดแปดทีมครับ
หลังจากห้าทีมได้สิทธิ์ไปก่อนคือ
ไทยออสเตรเลียเกาหลีเหนือจีนแล้วก็เกาหลีใต้
ทีมสุดท้ายครับเป็นทีมที่คว้าแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกรอบสอง
ก็มีเมียนมาเวียดนามแล้วก็ไต้หวัน
บอลหญิงนะครับในการคัดเลือกโอลิมปิก
จะแข่งขันในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีหน้า
แบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มละสี่ทีม
คัดอันดับหนึ่งแล้วก็สองของกลุ่มเข้ารอบรองชนะเลิศ
ซึ่งผู้ชนะทั้งสองทีมจะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกสองพัน
ร่วมกับญี่ปุ่นเจ้าภาพรวมเป็นสามทีมครับ